ส่วนเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคือก็รอการรับผิดชอบเหมือนกัน
เพราะว่าผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสิบรายค่ะคุณผู้ชม
จากเหตุการณ์ที่ได้เกริ่นไปก่อนจะปิดเบรกรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้รีบอะไรนะคะครับวิ่งฝ่าไปแทรกมุดไปนะคะ
แล้วก็ชนรถที่อยู่บนทางเดียวกันเนี่ยเป็นสิบคันค่ะ

แล้วคนที่โดนชนโดน เบียดเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แล้วก็ได้รับความเสียหายเนี่ยเป็นสิบคันค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาตอน เก้าโมงเช้าที่สะพานภูมิพลค่ะ
หนึ่งในผู้เสียหายที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะก็คือคุณนิพนธ์หรือคุณป๊อป
บอกว่ารถคันนี้อยู่ดีก็ขับผ่ากลางเลนเลยค่ะ
ไล่ชนทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เป็นสิบคัน
แล้วฝ่าไปเรื่อยจนลงสะพานไป
จุดหมายปลายทางของเขาไปที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แถวย่านพระรามสามห่างจากตรงนี้ประมาณห้ากิโลค่ะ
ก็มีทั้งพลเมืองดีมีทั้งผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจนถึงจุดนั้นเลย
แต่ว่ารอปภของบริษัทไม่อนุญาตให้เข้าไป นะคะให้ อ้าว
ให้รถเก่งคันนี้เข้าไปได้แค่แค่คนเดียว นะคะ ครับ
เราไปดูช่วงตอนที่เขาตามไปถึงจุดที่รถเก่งคันนี้ไปกันหน่อยค่ะ
ค่ะ

เนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
เพราะว่ารอปภเนี่ยไม่ให้เข้าไปนะคะ

ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาแบบนี้ค่ะ
คุณป๊อปเนี่ยสุดท้ายไปพาตำรวจมาค่ะ
เอาตำรวจมาเลยรอปภถึงยอมให้เข้าไปนะคะ
คนขับรถคันนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปีแต่งตัวดี
ไม่มีอาการมืนเมานะคะแต่ว่าถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องเชิญตัวไปโรงพักนะคะ
ผู้เสียหายกว่าสิบคนก็รวมตัวกันมาแจ้งความที่สอนอโพงพางค่ะ
ตำรวจแจ้งความในข้อหาขับรถโดยประมาท
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคนขับรถคันนี้ก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว
ซึ่งปรากฏว่าเรื่องนี้ทำให้ผู้เสียหายเขาไม่พอใจนะครับ
เขายังกังขาอยู่ค่ะเพราะว่า ข้อหาที่คนขับรถคันนี้ควรที่จะโดนเนี่ย
ก็คือเป็นจงใจก่อให้เกิดความเสียหายไม่ใช่ประมาท
เพราะว่าเขาไม่ได้ประมาทเขาจงใจขับฝ่าไปเลยนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียหายกว่าสิบคนกำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมและปรึกษาทนายความ
จะเอาผิดกับคนที่ขับรถคันนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
อยากรู้เหมือนกันทำไมถึงได้ขับรถอย่างนั้นนะ

จากบนถนนคุณผู้ชมเราพาไปฟังเสียงหน่อยใช่ไหมฮะ เบียดเบียดช่องทางที่ไม่ได้เป็นช่องทางเดินรถนะครับ
ปกติเป็นช่องทางที่แบบว่าเวลารถติดมอเตอร์ไซค์ก็จะแทรกขึ้นไปครับ ทีนี้ก็เขาก็เบียดตรงนั้นไปเลยมันเร็วมากครับรถวิ่งชนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยครับจนที่ที่เห็นในภาพว่ามันก็
ไม่ขอโทษ แต่ทีนี้ผมอาจจะไปแจ้งข้อกล่าวหากันแล้ว
จะรวมตัวกันไปต่างกรรมต่างวาระเพราะเขาตั้งใจทำอะ